คุณผู้ชมคะบางทีคนเราไม่คาดคิดจริงนะคะว่าเออเหตุการณ์แบบนี้

คนป่วยแล้วเข้าห้องน้ำอยู่ดีหน้ามืดเป็นลมหัวทิ่ม

ตำรวจสพนสูงได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนหัวทิ้มลงไปในโอ่งน้ำ
แล้วก็เสียชีวิตนะคะที่บ้านเนี่ยค่ะ
พบศพนางสาวละอแสงผ่องแพ่วอายุสี่สิบหกเจ้าของบ้าน

สภาพศพก็คือใส่เสื้อลายจุดกางเกงขายาวสีน้ำเงิน
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรเสียชีวิตจากการจมน้ำ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคือเสียชีวิตมาแล้วเป็นชั่วโมง
พี่สาวของผู้ตายนางเทวีแสงผ่องแพ่วอายุหกสิบ
บอกว่าผู้ตายไม่ได้ทำงานอะไรไม่มีครอบครัว
แต่มีโรคประจำตัวคือโรคลมชักอาการกำเริบบ่อย
ตัวเองก็เป็นคนคอยดูแลเนี่ยค่ะช่วงหัวค่ำ
ผู้ตายมาบอกว่าอยากกินผัด ผักอยากกิน ส้มหมวดได้บัตรกันหรือยัง
ก็เลยไปตลาดมาทำกับข้าวให้น้องกิน
ตอนทำกับข้าวน้องยังมายืนดูอยู่เลย
สักพักน้องก็เดินกลับบ้านคือบ้านอยู่ติดกันนะคะ
จังหวะนั้นก็รอหลานสาวซื้ออาหารมาเพิ่ม
ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวรอกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน

ก็เลยเอกใจเดินไปเรียกน้องน้องไม่ตอบ
พอเดินไปในห้องน้ำเท่านั้นแหละเห็นน้องหัวทิ้มอยู่ในโอ่งน้ำ
ตกใจรีบวิ่งมาบอกญาติให้มาช่วย
พอนำขึ้นมาคือเสียชีวิตไปแล้ว
เสียใจมากนะคะกำลังทำอาหารให้น้องสาวกินแท้

นางสุภาพรสมนาอายุสี่สิบสองญาติของผู้ตายบอกว่ามันมีลางร้าย
ก่อนหน้านี้ค่ะไม่คิดเลยว่านางสาวละออจะเสียชีวิต
ฝันว่ายายแกขึ้นรถสายแล้วก็โบกมือคนเต็มเลย โบกมือว่าเออไปก่อนนะอะไรอย่างงี้ขึ้น โบกมือ
เป็นรางร้ายจากในฝันของญาติผู้ตายนะครับ

นางสุภาพรบอกว่าในฝันเห็นรถเป็นรถสองแถวประจำทาง
อยู่ดีขับมาจอดหน้าบ้านผู้ตาย
ในรถมีคนนั่งมาเต็มคันเลยนะครับ
แล้วก็มีคนเดินลงมาจากรถมารับผู้ตายตอนแรกผู้ตายไม่ยอมไปแต่คนที่เดินลงมาบอกว่าไม่ได้ต้องไปด้วยกัน
สุดท้ายผู้ตายก็ต้องยอมขึ้นรถไป แล้วก็ยังหันมาโบกมือลาบอกว่าไปก่อนนะ นี่ฮะแล้ว รถก็วิ่งหายไปนะครับ อืม ค่ะ
ตำรวจสพนสูงสันนิษฐานว่า ผู้ตาย ก็อาจจะเป็นลมเป็นโรคเป็นโรคลมชักนะครับ
ขณะเข้าไปทำธุระในห้องน้ำแล้วเกิดอาการกำเริบวูบหัวทิ่มลงไปในโอ่งทีนี้ไม่มีใครเห็น
แล้วไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองไม่สามารถดันตัวเองขึ้นมาได้ก็เลยเสียชีวิต
ทางญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ